เร่งไล่ล่าตัวของขาวสำโรง
ซึ่งเป็นฉายาของหนึ่งในคนที่ไปเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติด
วิธีการของการจับกลุ่มในขาวสำโรงเนี่ยก็คือ
ตำรวจเขาใช้วิธีการมีนกต่อ
ก็คือผู้ต้องหาที่จับกลุ่มได้ก่อนหน้านี้

ใช้วิธีการก็คือให้ผู้ต้องหาคนนั้นเนี่ยไปล่อซื้อยาเสพติดเพิ่มอีก สามสิบ เม็ด
แล้วก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
ต้องไล่ล่ากันพอสมควรทีเดียวไปดูวินาทีในการจับกุมตัวขาวสำโรงครับ
เป็นนาทีระทึกนะครับ ทั้งขับตามทั้งขับเบียดเพื่อจะประกบ
จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาหลังจากหยุดรถของผู้ต้องหาได้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยแหละครับลงไปควบคุมตัวนะครับแต่ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะยังจะไม่ยอมลงจากรถด้วยในช่วงแรก

เหตุการณ์นี้นะครับพันตำรวจโทชัยพฤษพ่วงแพร

ขบวนการค้ายาเสพติดของนายขันทองเอี๊ยบเจริญ
ฉายาก็คือขาวสำโรงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี

สุจริตวงศานนท์หรือมอสอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ทำหน้าที่ก็คือช่วยขับรถพาหนี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้าน
พื้นที่ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจค้นในรถเก๋ง

บรรจุในถุงพลาสติกใสวางอยู่ซอกคันเกียร์

อยู่ในถุงเท้าของขาวสำโรง

สั่งซื้อยาบ้ามาจากนายเล็กไม่รู้นามสกุลครับ
บ้านอยู่หัวสำโรงอำเภอแปลงยาว

ก่อนหน้านี้ตำรวจชุดดังกล่าว
จับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วหนึ่งคน
ชื่อว่านายรังสิตมินาคาฉายาคือนัทช้างไล่
จับกลุ่มได้พร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า สิบเก้า เม็ด
โรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลหัวสำโรง
นัดช้างไล่เนี่ยสารภาพว่าซื้อยาบ้ามาจากในขาวสำโรง
ตำรวจพอรู้ข้อมูลแบบนี้ปุ๊บนะครับ
ก็เลยวางแผนต้องการจะขยายผลจับกลุ่มผู้ต้องหาเพิ่ม
ก็เลยให้นายนัทช้างไล่เป็นนกต่อ
ล่อซื้อยาบ้าเพิ่มอีก สามสิบ เม็ด
แล้วก็นัดสถานที่ในการส่งของ
เป็นบริเวณถนนเรียบคลองชลประธานครับหลังวัดอ่าวช้างไล่
ถึงเวลานายขาวสำโรก็ปรากฏตัวพร้อมกับนายมอส
ขับรถไปส่งของตามที่นัดหมายเอาไว้
แต่ทันทีที่เห็นเจ้าหน้าที่ครับ
ทั้งคู่ขับรถหลบหนีมุ่งหน้าถนนสายสาม
เจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถไล่ล่านะครับจนจับกลุ่มได้ในที่สุด
บริเวณสามแยกก่อนถึงถนนสาย สามสามหนึ่ง ประมาณ ห้าร้อย เมตร
ผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกดำเนินคดีฐานร่วมกันมียาเสพติด
ให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครอง
แต่สำหรับนายนัทช้างไล่ได้รับการพิจารณาลดโทษตามกฎหมาย
เนื่องจากช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ขยายผลจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับ